มีการจัดเป็นเหมือนกับการเสวนา
สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์ค่ะ ฝากกันบ้าน ครับ
ฝากกันบ้านกับทางคอรมอเศรษฐาหนึ่ง
แน่นอนก็คือต้องเป็นเรื่องเศรษฐกิจล่ะค่ะ
ดูกันหน่อยค่ะนักวิชาการเมื่อวานนี้ที่ไปร่วมกิจกรรมนี้

คุณนนฤทธิพิสัลยบุตรนะคะ
แล้วก็มีนายธนิษฐ์โสรัตน์รองประธาน
สภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทย
รวมถึงดรเกียรติอนันต์ล้วนแก้ว
อาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ก็เมื่อวานนี้มาร่วมวงเสวนาแล้วก็มีความคิดเห็นสอดคล้องกันค่ะ
บอกว่าอยากให้รัฐบาลให้ความสำคัญกับการยกระดับทักษะแรงงาน
โดยเฉพาะเจ้าของธุรกิจแรงงานที่มีอายุ
เนื่องจากปัจจุบันนี้เนี่ยเทคโนโลยีทันสมัยแบบก้าวกระโดดนะ
แล้วก็ควรมีสวัสดิการที่สอดคล้องกับค่าครองชีพด้วย
นอกจากนี้พูดถึงนโยบายนี้ค่ะแจกเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่น
ชี้แจงให้ชัดเจนนะคะว่าจะหาเงินมาจากไหน
เพื่อไม่ให้กระทบกับการเงินการคลังแล้วก็หนี้ ของประเทศในอนาคตด้วยอืม
ส่วนทางด้านนายธนิตรองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้า

อยากให้รัฐบาลใหม่เร่งทำอย่างเร่งด่วนเลย
คือออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
แก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือนแล้วก็หนี้ธุรกิจ
โปรโมทภาคการท่องเที่ยวคุณผู้ชมดูอยู่หน้าจอ
แก้ปัญหาส่งออกหดตัวจากเศรษฐกิจโลกที่ถดถอย
ทบทวนแนวทางปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ
แล้วก็เงินเดือนปริญญาตรีช่วงนี้เนี่ยยังไม่เหมาะ
หากจะปรับจริงก็ควรที่จะเป็นพฤษภาปีหน้าไหม
ทยอยปรับไหมอย่าปรับให้เป็นอัตราเดียวทั้งประเทศ
เพราะว่าพื้นที่ต่างจังหวัดแรงงานยังมีศักยภาพต่ำอยู่
เพราะว่าเอาจริงเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ
เงินเดือนปริญญาตรีที่อะไรนะบอกว่าเงินเดือนปริญญาตรีสองหมื่นห้าค่าแรง
ขั้นต่ำหกร้อยที่เพื่อไทยหาเสียงไว้เนี่ย
ทางฝั่งผู้ประกอบการเองพอเขาเห็นแบบนี้เขาก็โอ้โหเหมือนกันนะ
เพราะมันจะกลายมาเป็นต้นทุนและสิ่งที่ตามมาเนี่ย
มันก็เลยจะกลายเป็นภาระก็ไปตกอยู่ที่ผู้บริโภคอย่างเรา
ต้นทุนทุกอย่างมันก็จะสูงขึ้นหรือเปล่า
อันนี้คือในมุมสะท้อนของนักวิชาการนะคะ

ทางคุณสมเกียจตั้งกิจวานิชเนี่ย
ท่านก็มาตั้งข้อสังเกตถึงนโยบายทางเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทย
แล้วก็คอรมอบอกว่า มันมีคำถามเยอะ ค่ะ
มีคำถามถึงนโยบายที่ไล่มานี่แหละ
เป็นความเห็นส่วนตัวในเชิงวิชาการ
พรรคเพื่อไทยยืนยันนั้น หนึ่งหมื่น บาท งวดเดียวเลย
จ่ายงวดเดียวสร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจ
กระตุ้นทั้งการบริโภคและการลงทุนทั่วประเทศครับ
หลังจากโพสต์เนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนมาคอมเมนต์
มีทั้งชื่นชมชื่นชมนโยบายก็มีเยอะอยู่
แล้วก็รอคอยว่าเมื่อไหร่จะเกิดขึ้นจริง
ซึ่งก็คาดว่าเป็นปีหน้าอาจจะเป็นช่วงก่อนสงกรานใช่ไหม

เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นดังนั้นจริงหรือเปล่าคุณผู้ชม
รวมไปถึงการอธิบายเพิ่มเติมด้วย
จะใช้เงินส่วนไหนบ้าง
แสนกว่าล้านบาทใช่ไหมแล้วก็คนที่อายุ สิบหก ปีขึ้นไปใช้จ่าย สี่ กิโลเมตร จากภูมิลำเนา เออจากในที่อยู่ในบัตรประชาชนเนี่ยเอ๊ะพอถึงเวลาการใช้จริงเนี่ยมันจะเป็นข้อจำกัดหรือเปล่านะคุณผู้ชม ค่ะ อืม